อะใครสนใจอยากลงทุนต่อแนะนำมาดูข้อมูลทางนี้
อยากจะให้ไปร่วมงานสำคัญที่จังหวัดสุโขทัยค่ะเขามีการเบิกเนธ
หลวงพ่อหนุนดวงจะได้นุ้นโชคชะตาราศีให้เฮงปังปัง เฮ้ยชื่อดีเนาะ
หลวงพ่อหนุนดวงใช่อ่าวัดนี้วัดหนองทองนะคะ
อยู่หมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองสุโขทัยค่ะวัดนี้วัดดังนะ
สาธุชนมากมายก็มาร่วมงานกันเพราะวันนี้วันสำคัญเขามีการเบิกเนธ
หลวงพ่อหนุนดวงนะคะและวัตถุประสงค์ก็คือว่าจะได้ให้บารมีของหลวงพ่อหนุนดวงเนี่ย
ช่วยเสริมสิริมงคลให้กับสาธุชนที่จะมาร่วมงานในปีใหม่แล้วคุณดูคน เนือง โอ้
นั่งกันเต็มทุกพื้นที่เลยค่ะหลวงพ่อท่านก็นำทำพิธีเบิกเนธนะคะ
และนอกจากนั้นก็ต้องมีการจัดเครื่องถวายมีทั้งบายสีอาหารคาวหวานและผลไม้นะคะ
บริเวณพิธีด้วยโอ้ก็เลยเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เกิดอะไรครับ
บางคนก็มีเป็นท่าพญานาคหรือบางคนก็เป็นท่าเหมือนคนแก่แบบนี้
อาจจะเป็นพ่อปู่นะเออเป็นไปได้ก็ว่ากันไปมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
แต่เอาล่ะนอกจากการที่ทำพิธีแล้วมีคนที่มีอาการแปลกแล้ว
สิ่งสำคัญที่ทุกคนเป็นเหมือนกันก็คือการรวบโยนดอกบัวค่ะ
โยนดอกบัวถวายให้กับหลวงพ่อหนุนดวงนี่โยนขึ้นไปแบบนี้เลย
เอาให้ดอกบัวเนี่ยโดนกับองค์พระเลยนะคะก็ถือว่าจะเป็นการถวายดอกบัวให้กับท่าน
เป็นอันเสร็จพิธีแต่สิ่งหนึ่งที่แนะนำให้ทำก่อนกลับนั่นก็คือ
จุดทูปเสี่ยงทายจ้าจุดกันหน่อยเพราะว่ามันเป็นของฝาก
จุดทุกคนเลยเหรอ ถ้าจุดกันทุกคนเนี่ย
โอ้โห ตาลายหมดอะนะ
เลือกไม่ได้เลยหันกลับมาไหนของฉันน่ะ
อันนี้ของเธอหรือเปล่า
จะมาเบียดของฉันล้มไหม
ก็ใช้แนวคิดเหมือนลอยกระทงครอบครัวละหนึ่งอัน
หนึ่งทูบก็พอแล้วนะคะแล้วก็ดูแบบนี้
ของใครของใครยกมือขึ้น
ของใครก็ไม่รู้แต่มาแป๊บเดียว
มันเกิดอะไรขึ้นกับรายการตลอดข่าวครับเนี่ย
แป๊บเดียว เราให้ดูแป๊บเดียวเองเหรอครับ
ภาพตัด คุณผู้ชมขออภัยจริงนะ
มันมาแป๊บเดียวจริงคือบอกแล้วว่าดูรายการเราห้ามกระพริบตา
ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนห้ามทำอะไรคือต้องนั่งจดจอรอคอยดูเลย
เพราะว่าของนี้มันปั๊บไปแวบมาแบบเนี้ย ไม่มาแล้ว แล้วมันจะมาอีกไหม
ไปแล้วเหรอ ให้เห็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้าน
ร่วมแรงร่วมใจกันมาส่วนเรื่องโชคลาภก็แล้วแต่ดวงจริง